เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยสิคะ
เพราะว่าแฟนเนี่ยคือผู้หญิงผู้ชายคู่นึงเขาก็ไปซ่อมรถ
ปรากฏว่าตอนที่อยู่ที่ร้านซ่อมรถนี่นะ
มีชายชะกันมาเลยมาถึงแล้วก็จะจับตัวแฟนนุ่มไป
บอกว่าจะเอาไปโรงพักทีนี้ฝ่ายหญิงก็งงสิ
คือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณต้องแสดงบัตร
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บอกว่าจะมาเอาตัวใคร
ปรากฏว่ากลุ่มชายชะกันบอกว่าจะมาเอาตัวโจ้

เดี๋ยวดูจังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่
คนที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมาคุมตัวแฟนนุ่มหน่อยนะคะ
งงสิคะเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือทั้งแฟนคู่นี้คือเขาก็ตกใจว่า

ทำไมคนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้แสดงบัตรด้วยนะคุณ

ใช่แล้วเขาเปิดมือถือให้ดู
แล้วมือถือมันก็มองไม่เห็นนะว่ารายละเอียดในนั้น

แต่ที่แน่มีคนถ่ายคลิปไว้
แล้วก็ทางฝั่งผู้เสียหายเขาเอาไปโพสต์

บอกว่าชายชะกันเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

แล้วก็ลากตัวแฟนนุ่มของเธอขึ้นรถ
ในคลิปคุณผู้ชมก็เห็นว่าเขาก็พยายามกระชากกัน
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยนะพยายามถามคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ย

ขอดูบัตรอ้าวทางฝ่ายนั้นก็ไม่เอาบัตรมาแสดง
ชาวบ้านเขาเห็นท่าไม่ดีเลยถ่ายคลิป
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า

ว่าผู้ชายคนนี้ที่ถูกจับทำผิดจริงหรือเปล่า
แต่รู้แค่ว่าตำรวจไม่ได้ถามอะไร

ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามทางแฟนสาว
แฟนสาวเนี่ยชื่อนางสาวออมสิน
นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สุราธานี
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนตอน ห้าโมงเย็น
กับแฟนนุ่มเนี่ยก็ไปซ่อมรถที่ถนนราชอุทิศ
โดยเธอกับแฟนก็เอารถไปซ่อมตามปกติ
แต่จู่เนี่ยชายชะกันปรีเข้ามาจับตัวแฟนนุ่ม
แล้วที่ดิฉันบอกว่าชื่อโจ้โจ้เนี่ย
คือทางฝั่งกลุ่มชายชะกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาตามจับคนชื่อโจ้

เฮ้ยแต่แฟนฉันชื่อสงฆ์นะไม่ใช่ชื่อโจ้
ทีนี้ก็มีการเอาตัวขึ้นรถไปจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปที่โรงพักจริง
ทีนี้พอไปถึงตรวจปัสสาวะที่โรงพัก
ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ทีนี้ฝ่ายตัวนายสงฆ์ที่ถูกจับตัวไปเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าผมเป็นเชฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ผมเข้าใจนะว่าตำรวจทำตามหน้าที่แต่ว่าทำไมตำรวจไม่ทำตามขั้นตอนล่ะก่อนจะมาจับผมเนี่ยแสดงบัตรให้ดูก่อนไหมไม่ใช่มาทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวแบบนี้
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้กำกับสพเมืองสุราธานี
พันธุ์ตำรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์ก็ชี้แจงค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

เจอบุคคลต้องสงสัยกำลังติดตามตัวในคดีอื่น
ทีนี้บุคคลต้องสงสัยนั้นจากรายงานข่าว
บอกว่าปรากฏตัวอยู่บริเวณร้านซ่อมรถ
พอไปถึงปั๊บเห็นนั่งอยู่ไง
เห็นในสงฆ์นั่งอยู่ก็เลยคิดว่าเป็นบุคคลเป้าหมาย
ประกบตัวเพื่อที่จะเอาตัวไปตรวจสอบ
แต่ทีนี้พอนำมาตรวจสอบแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่ติดตาม
ทีนี้ทำยังไงเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยกลับบ้าน
เขาก็บอกอ้าวเอาผมขึ้นรถมาแล้วปล่อยให้ผมกลับบ้านเองเหรอ
แล้วมาบังคับขู่เข็นผมตั้งแต่แรกแบบนี้
ใช่นี่แหละแต่คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
ก็มีการขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้ว
สรุปจับผิดตัวค่ะคุณผู้ชม

คลิปเหตุการณ์แบบนี้เผยแพร่ในโลกโซเชียล

นี่สิมันก็เลยกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะไง
คือหนึ่งแสดงบัตรให้จับกลุ่มเจ้าหน้าที่เขาก็ยินดีที่จะให้
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้เสียหายเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือ ครับ